คุณผู้ชมฮะเหตุเกิดในงานศพกับการจุดพลุตะไลกันอีกแล้วนะครับ
พอจุดพลุตลัยแล้วก็เศษพลุมันระเบิด
แทงคอคนที่ไปร่วมงานจนกระทั่งตัดเส้นเลือดใหญ่
และทำให้คนร่วมงานคนนี้กลายเป็นศพเสียชีวิตซะเองนะครับ
ไปดูเหตุการณ์กันนะครับ
เนี่ย ตอนเนี้ยตอนเนี้ยที่ว่าสะเก็ดเข้าไปนะ อ๋อตอนนี้แหละแตกแล้วเหรอเพราะผมจะยืนอยู่ต่างต่างมุมนี้พอดีต่างมุมสีสีม่วง แตกสีม่วงๆนี่เลยก็
โอ้นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะพอ
พลุตะไลแล้วมันระเบิดเศษมันกระเด็นคนที่ไปร่วมงาน

แต่พอเข้าไปดูเลือดท่วมเลยครับ
เพราะว่าถูกเศษพลุบาดเข้าเส้นเลือดใหญ่

แต่พอนำตัวส่งโรงพยาบาลเสียชีวิต
แล้วคุณดูเลือดอาบเต็มพื้นไปหมดเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้น้องมิ้นท์เนาะก่อนหน้านั้น
แล้วก็นี่มาเกิดเหตุลักษณะแบบเดียวกันนะคะ
เหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นภายในสุสานบ้านหม้อ
ที่ตำบลปงยางคกอำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปางนะครับ
ก็คนที่รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในภายหลัง
ก็คือนายเศษเทพวงศ์อายุหกสิบปี

แต่กลายเป็นศพเสียชีวิตซะเองนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลตำบลปงยางคก
ตอนแรกก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลห้างฉัด

สำหรับสะเก็ดระเบิดจากพลุตลัยในงานศพนั้น
พบว่าเป็นเศษเหล็กจากท่อเหล็กที่เป็นกระบอกพลุ
ขนาดยาวของเศษเหล็กนั้นนะฮะห้านิ้วครับ
โดยกระเด็นเข้าใส่บริเวณต้นคอตัดเส้นเลือดใหญ่
ผู้บาดเจ็บหงายหลังล้มตึง

จึงพยุงผู้บาดเจ็บขึ้นไปนั่งพักบนสารา
และเลือดที่คอของผู้บาดเจ็บพุ่งแล้วก็ไหลทะลักออกมาเรื่อย
ก็ต้องรีบแจ้งเหตุแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
แต่สุดท้ายเป็นเหตุสลดแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ
ส่วนช่างที่ทำพลุพบว่ามีอายุเพียงสิบเก้าปี
ก็คือนายสุพลชนะดวงดี
แต่ว่าช่างทำพลุบอกว่าตัวเขามีประสบการณ์ทำพลุมากว่าสิบปีแล้ว

ส่วนสาเหตุที่เกิดการระเบิดคาดว่าเกิดจากความร้อน
นะครับ ค่ะ ปกติเราจะพุ่งออกก่อนควันสีแต่นี่คือระเบิดไปก่อน
แล้วก็คนสีตามมา เรามีประสบการณ์ทำมากน้อยแค่ไหน นับสิบปีเลย เพราะเรา เยอะครับ เช็คเช็คตลอด แล้วเรามีประสบการณ์คือทำตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าละ
เหตุผิดพลาดครั้งนี้เราคิดว่ามันเกิดจากอะไรอะ

ครั้งแรก ครั้งแรกครับ

แต่เขาบอกว่าเขาก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

ขณะที่คนนี้ก็คือพ่อของช่างทำพลุล่ะครับ

ก็บอกว่าครอบครัวเขารับจ้างจุดพลุในงานนี้ สามพัน บาท
โดยพลุที่จุดในงานเป็นพลุบอม
ไม่ใช่พลุควันสีแต่อย่างใดนะครับ
โดยปกติจะตั้งพลุบอมไว้ที่เมนด้านละสองอันรวมเป็นสี่อัน
ส่วนพลุที่ระเบิดนั้นมีเพียงสองอัน

แล้วก็ยืนยันนะครับว่าลูกชายมีประสบการณ์ในการทำพลุมาตั้งแต่เด็กนะฮะ
เพราะว่าที่บ้านทำพลุมาตั้งแต่รุ่นปู่
หลังจากเกิดเหตุนั้นก็ตรวจสอบพบว่า
ชิ้นส่วนพลุที่ระเบิดไม่ได้กระจายไปไหน
แต่มันมีเพียงเหล็กชิ้นเดียวเท่านั้นแหละคุณ

แล้วมันไปเป็นจังหวะที่ไปโดนคอของคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นพอดี
ทำให้บาดคอเสียชีวิตนะครับคุณ

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสพห้างฉัด

คุมตัวนายสุพลช่างทำพลุ
ที่จุดพลุในงานไปสอบปากคำ
เพื่อพิจารณาดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ก็ทางจังหวัดต่างเขาก็สั่งประกาศ
การยกเลิกการจุดพลุในงานศพแล้วเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยชิ้นแผ่นเหล็กอะ
คือพอมันระเบิดแรงอัดมันเหมือนก็เป็นมีด
คมดีนี่เองเนี่ยค่ะคุณผู้ชม